คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการหายตัวปริศนา
ในเขตของน้ำตกสายรุ้งที่จังหวัดตรังกันหน่อย
คือเรื่องนี้ญาติเขาก็ไปผูกโยงกับเรื่องของความเชื่อ
อาถรรพ์สิ่งลึกลับลี้ลับอะไรแบบนี้
โดยทางด้านรองนายกอบตเนี่ยก็บอกว่ามีชาวบ้านเนี่ยนะมาแจ้ง
บอกว่าเจอเจอคนหายคนนี้
แต่ตอนนั้นที่เจอล่าสุดคืออยู่ในอาการเหมือนกับแบบผีเข้า

แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบไม่มีใครเห็นอีกเลยนะคะ
นายสายันชูคงรองนายกอบตนาชุมเห็ด
พร้อมด้วยชาวบ้านในพื้นที่กว่า สามสิบ คน
ก็ระดมกันออกไปหาผู้สูญหาย
ผู้สูญหายคนนี้เนี่ยนะคะเป็นชายวัย ยี่สิบ ห้าปี คือนายสุรศักดิ์แก้วเกลี้ยง ฟัง ไป เรื่อยๆ อ่าได้เลยครับ
นายสุรศักดิ์ออกจากบ้านที่อยู่ห่างจากบริเวณน้ำตกสายรุ้ง

ออกจากบ้านมาตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนแล้ว
หลังจากนั้นก็หายตัวไปนะคะ
รองนายกอบตก็บอกค่ะบอกว่าเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนเนี่ยนะ
มีคนแจ้งว่าเจอนายสุรศักดิ์ผู้สูญหายเนี่ย
ยืนอยู่บริเวณสาลาสารรุคเทวดาทวดหินหัวช้าง
แล้วตอนนั้นเนี่ยตอนชาวบ้านเขาเห็นเขาก็ตะโกนบอก
อ้าวสุรศักดิ์หายจากบ้านไปสามวันแล้วกลับบ้านเถอะ
แบบนี้คือคนในหมู่บ้านเขาก็รู้จักกันไงคะ
แต่ทีนี้น้ำเสียงที่นายสุรศักดิ์ตอบกลับมา
เป็นเสียงโมโหเลยนะแล้วก็บอกว่าไม่กลับ

แล้วชาวบ้านเขาบอกแบบนี้ตอนไปเจอ
ท่าทางของนายสุรศักดิ์เหมือนไม่ใช่นายสุรศักดิ์
เปลี่ยนไปคนละคนเลยค่ะเหมือนกับถูกสิงร่าง
แล้วพอบอกรองนายกอบตแบบนี้
เมื่อวานก็เลยมีการนำกำลังรวมถึงระดมชาวบ้านออกไปค้นหา

เอาฟังเสียงรองนายกอบตหน่อยนะคะ มีเด็กมามาพบ มาพบล่าสุด ฝ่ายก็รับบาน เขาบอกว่าเขา จะไม่กลับ
การของเขาวันรู้สึกว่าคล้ายๆว่า มันตกอ่าตก ตกสิ่งอยู่ในในในร่างกายของเขาวัน ตัวเล็กกับย่าบอกว่าไม่ไปจะอยู่บนนี้ ถึงพอหลังจากนั้นนี่ขึ้นมาอีกทีก็
ทีนี้นักข่าวก็ไปคุยกับคุณลุงด้วยนะคะ
ทางด้านคุณลุงของนายสุรศักดิ์เนี่ยนะ

คุณลุงเขาก็บอกแบบนี้ตอนนี้ห่วงหลาน
จะกินอะไรจะนอนยังไงก็ยังไม่รู้เลย
แต่ลุงเนี่ยนะเชื่อว่าที่นี่มันมีอาถรรพ์
เพราะว่าประวัติที่ผู้เท่าผู้แก่เขาเคยเล่าขานกันมาตั้งแต่อดีตเนี่ย

แล้วพอไปเจออีกทีนึงเป็นศพจมน้ำนอนตายอยู่ในป่า

แต่ลุงบอกว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ
แต่ว่าที่น้ำตกสายรุ้งเนี่ยคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าย้อนไปประมาณสิบกว่าปีก่อน

เคยเกิดเหตุการณ์เป็นเหตุโศกนาฏกรรม

แล้วเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึงสามสิบแปดศพ
คือชาวบ้านในพื้นที่เขาก็ไปโยงเรื่องนี้
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งลี้ลับเรื่องอาถรรพ์นั้นด้วยนะคะ